สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับแน่นอนหลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆนะครับแต่ละพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างไรกันบ้างมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับภาพหมอกแบบนี้บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีอยู่นะครับแต่ว่าบางพื้นที่นั้นหมอกแบบนี้นั้นอาจจะเป็นหมอกที่
ควันนะครับโดยเฉพาะเหนืออีสานตอนนี้หลายพื้นที่ต้องระวังครับเพราะว่าขณะนี้เองจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นมีการพัดเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็มาแถวอีสานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่าพื้นที่เหล่านี้เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับเรื่องของหมอกควันเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่จะเข้ามามี

ของพื้นที่ครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะครับฝั่งอ่าวไทยฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองก็ต้องระวังครับคลื่นอาจจะสูงหน่อย หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับต่ำสุดยี่สิบสามสูงสุดสามสิบห้าองศานะครับคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับค่อนข้างที่จะสงบส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องเจอเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือกลางวันมีอากาศร้อนนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
ช่วงวันหยุดนี้ฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะไปเน้นตกเยอะๆเนี่ยนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับดังนั้นใครที่ต้องใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลาดังกล่าวติดตามการพยากรณ์อากาศให้ดีด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ